วันนี้มีหลายข่าวที่ต้องตามเลยนะครับตั้งแต่ข่าวแรกเลย
เพราะว่ามีความคืบหน้ามากรณีที่จังหวัดอุดรนะครับ
คุณผู้ชมครับกลุ่มวัยรุ่นขี่มอเตอร์ไซค์
แล้วไล่ทำร้ายแบบสามสิบต่อหนึ่ง ค่ะ
ผมว่าคุณผู้ชมได้ติดตามข่าวนี้ไปบ้างแล้วนะครับโอ้โห
ไอ้คนหนีก็หนีตายครับหนีตายนี่วิ่งไปไกลเกือบหนึ่งกิโลเมตร
แต่ระหว่างทางเนี่ยคุณผู้ชมนี่กล้องวงจรปิดตรงนี้เป็นลานจอดรถ
ของสวนสาธารณะหนองประจักษ์นะครับที่อำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานี
กลุ่มวัยรุ่นขี่รถจักรยานยนต์ขับรถกระบะมารวมตัวกันสักสามสิบคนได้นั่งดื่มกินกัน
ต่อมานะครับกลุ่มผู้ได้รับบาดเจ็บก็ขี่รถผ่านมา
แล้วกลุ่มผู้ก่อเหตุก็ไปสกัดรถเขาให้หยุดนะครับ
แล้วหนึ่งในกลุ่มก็เข้าไปถีบรถนะฮะ
แล้วมีการรุมทำร้ายทำร้ายคนไม่ได้ก็เอามีดฟันรถ
คนเจ็บเนี่ยหนีตายครับคุณผู้ชมฮะหนีตายจากอะไร
หนีตายจากมีดไม้สนับมือ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นนะครับตีสองเจ็ดมิถุนายน
จากนั้นนะครับคุณผู้ชมคนเจ็บเนี่ย
วิ่งหนีออกจากซอยนะครับสวนสาธารณะวิ่งเข้าซอย
ออกจากซอยยังมาเจอไอ้พวกนี้ล้อมหน้าล้อมหลังอยู่อีก
จนกระทั่งมาถึงสี่แยกไฟแดงครับก็โดนรถกระบะ
ของกลุ่มผู้ก่อเหตุนะครับหนึ่งคัน
รถจักรยายนสามคันไล่ตามอีก คนเจ็บถึงขั้นต้องปีนกำแพงหนีตาย

แม่ของเอเรียกร้องให้ตำรวจจับผู้ก่อเหตุมาดำเนินคดีให้ได้
เพราะว่าลูกชายเนี่ยทำงานก็ไม่ได้ไปไหนก็ไม่กล้านะครับ
เห็นภาพที่ลูกถูกทำร้ายยังทำใจไม่ได้เลย
ฝากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องดูแลหน่อยนะครับ

สุดท้ายนะครับเหตุการณ์ก็บานปลาย
ตำรวจบอกว่าอยู่ระหว่างการตรวจสอบกล้องวงจรปิดนะครับ
จะติดตามผู้ก่อเหตุมาดำเนินคดีครับ ค่ะ